ตอนนี้เนี่ยเทรนด์การออกกำลังกายเนี่ยกำลังมา

คุณภาคภูมิไม่ยอมไปออกกำลังกายเลยคุณผู้ชม
ดูสิ นั่งอ้วนอยู่ข้าง

ทุกวันนะฮะทุกวันต้องออกเพื่อความงาม
ทีนี้จะชวนไปออกกำลังกายกันที่เชียงใหม่ค่ะ

จริงมันแพงด้วยบางที่ต้องเป็นสมาชิกรายปี
ต้องจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

โอ้นี่น่าสนนี่เลิกเที่ยงคืนอย่างนี้ผมก็ไปอย่างนี้เหรอพูดเดี๋ยวก่อน
แต่ไม่รู้ว่าคุณภาคภูมิจะกล้าไปเล่นหรือเปล่า
เพราะอยู่ข้างเมนเผาศพเลยนะ

เขามีอุปกรณ์หลายชิ้นนะเนี่ยสิบสามชิ้น
ติดตั้งเอาไว้ในสาลาสุสานบ้านท่อเมืองหลัง
ชื่อสารา สาราสุสาน
แล้วทำไมน้องเล่นกัน หงอยอย่างนี้
อยู่ในชุมชนเมืองลังค่ะตำบลป่าตัน

ฟรีนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
อยู่กลางสุสานนะคะเขาเปิดตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
เปิดปุ๊บคนก็ไปเล่นกันบ้างนะ
มีเด็กมีผู้ใหญ่ ช่วงเย็นแบบเลิกเรียนอะไรอย่างนี้

ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ย

เพลงแบบระนาดมา

แต่ก็คนในพื้นที่เขาไม่กลัวนะเอาจริง
เขาบอกก็ไม่เป็นไรเขาก็แบบสุขภาพดีอะ

คุณวริวิทย์บัวทองอายุยี่สิบเจ็ดนะคะ

ไม่ต้องไปเสียเงินที่ฟิตเนสเอกชน

ส่วนเรื่องของผีเนี่ยไม่กลัว

คือถ้าบอกป่าช้าคนจะนึกว่าเออเหมือนป่าช้าในหนัง

แต่คนในพื้นที่เขาบอกไม่มันก็ไม่ได้มืด
ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ ทราบข่าวจากทางไหนครับ จากใน เฟซบุ๊ก ครับ เพจใน เฟซบุ๊ก ครับ กลัวกลัวผีไหมมาเล่นที่นี่ รู้สึกยังไงครับ อืม ก็ไม่กลัวนะครับ เฉยๆครับ
เขามาจัดฟิตเนสสาธารณะแบบนี้ มีความคิดยังไงบ้าง ก็รู้สึกดีเลยนะครับ ก็จะได้เป็นแหล่งออกกำลังกายของชุมชน

มันต่างกับฟิตเน็ตที่เราต้องจ่ายเงินเข้าไปยังไงไหม

แล้วเครื่องอุปกรณ์การออกกำลังกายเขาก็ครบใช่ไหมครับ

ผมตอนเด็กอยู่บัญชางระยองเนี่ย

ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออมันวางเวงมันอะไร

อันนี้ความรู้สึกของความไม่คุ้นชินมันจะมาไง

ทีนี้คำถามว่าเออทำไมต้องมาทำฟิสเน็ตตรงนี้

นายสุบินบุญสุขคณะกรรมการฝ่ายกีฬาหมู่บ้านท่อเมืองหลัง

ก่อนที่จะนำอุปกรณ์การออกกำลังกายมาติดตั้งในสาราสุสานเนี่ย
ชาวบ้านในชุมชนมีความเห็นตรงกันว่า

แล้วทีนี้ตรงสุสานมีสาระอเนกประสงค์อยู่แล้วเป็นที่โล่งกว้างอยู่แล้ว
ยืนของนายกลุงตู่ ได้มาสองแสนบาทเอาไปจัดซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายเอามาไว้ให้ชาวบ้านได้ออกกำลังกายกัน ค่ะ
ทีนี้ที่ชาวบ้านบางคนยังไม่กล้ามาใช้บริการฟิตเนสภายในสุสานเพราะว่ากลัวเนี่ย
ทางคณะกรรมการกีฬาหมู่บ้านยืนยันว่า
ติดตั้งไฟส่องสว่างเพียงพอไม่น่ากลัวนะฮะ
แล้วที่นี่เนี่ยก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายแห่งแรกในเชียงใหม่

คนดูแลก็เป็นชาวบ้านที่มาใช้บริการนี่แหละ

ถ้าชาวบ้านกลับบ้านแล้วไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน
เปิดไว้สว่างตลอดเวลาทั้งคืนเพื่อให้ออกกำลังกายได้มันก็ไม่น่ากลัวไง
แต่กลัวว่าไปออกสักหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็นี่กับสับปะเลอเขาค่อยดูแลไง

ไปเช็คหน้าเช็คชื่อสับปะเหลอไว้ให้ดีก่อนว่า

แหมพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ไม่กล้าไปออกกำลังกายกันเนาะ